ไปต่อกันที่การแข่งขันวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่สิงคโปร์นะคะ
สังเวียนนี้ก็แข่งขันกันแบบปิดไม่มีแฟนๆเข้าชมนะคะก็ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ตลอดห้ายกทั้งคู่ถือว่าสู้กันอย่างสูสีแลกอาวุธใส่กันเต็มที่